นี้นี่เป็นข่าวทุจริตเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยใช่ไหม
แต่ข่าวต่อไปนี่เป็นข่าวดีสำหรับคนที่มีรายได้น้อยนะคะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสสองเริ่มขึ้นแล้ว
กระทรวงพาณิชย์เขาไปมีส่วนร่วมปูทางเรื่องของการสร้างอาชีพด้วยนะ
โดยการมีส่วนร่วมในการจัดอบรมฝึกอาชีพให้กับผู้มีรายได้น้อย
ติดตามได้จากรายงานพิเศษเลยค่ะ
กิจกรรมเฟ้นหาจุดเด่นของตัวเองเพื่อนำทางในการประกอบอาชีพ
เป็นเวิร์คชอปแรกที่ผู้เข้าร่วมอบรม
หลักสูตรร้านอาหารมืออาชีพร่วม สองร้อย คน
ต้องออกมานำเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างธุรกิจ
เพื่อให้ช่วยวิเคราะห์ว่าแต่ละคนมีความเหมาะสม
หรือต้องเพิ่มเติมคุณสมบัติใดบ้าง
ก่อนจะก้าวเป็นเจ้าของร้านอาหารได้อย่างมืออาชีพ
การอบรมหลักสูตรร้านอาหารมืออาชีพ
เป็นการปูทางสำหรับผู้ว่างงานหรือผู้มีรายได้น้อย
ที่ต้องการสร้างความมั่นใจในการประกอบอาชีพอิสระมากขึ้น
เพราะตลอดการอบรมสองวันจะเป็นการเสริมความรู้ก่อนการลงทุนจริง
ช่วยลดการผิดพลาดในการเริ่มต้นทำธุรกิจได้ระดับหนึ่ง
หลักสูตรการอบรมร้านอาหารมืออาชีพเป็นหนึ่งในสามหลักสูตรที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจัดขึ้น
และถือเป็นหลักสูตรแรกที่ผู้เข้าอบรมจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การวิเคราะห์ทำเล
การบริหารจัดการร้านอาหารอย่างครบวงจร
รวมถึงรับฟังประสบการณ์จากผู้ที่ประสบความสำเร็จ
ส่วนหลักสูตรที่สองแม่บ้านมืออาชีพได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดคอร์สนี้
ซึ่งผู้ผ่านการอบรมจะมีการบรรจุเข้าสู่ตำแหน่งในบริษัทต่าง
ผ่านการคัดเลือกของสมาคมโรงแรมไทยและบริษัทเอกชนที่จะมาเปิดบูธรับสมัครในวันที่อบรม
หลักสูตรที่ สาม ร้านเสริมสวยมืออาชีพ อบรมโดยช่างผู้เชี่ยวชาญจากร้านเสริมสวยคุณโจ
หลังผ่านการอบรมก็สามารถเริ่มเป็นลูกจ้างในร้านเสริมสวย หรือจะเปิดร้านเป็นของตนเองก็ได้หากมีเงินทุน
ทั้งสามหลักสูตรนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าฝึกอบรมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนจะมีการขยายไปยังภูมิภาค
ต่อไปเราก็จะมีไปทางต่างจังหวัดด้วยนะคะเพราะว่ารัฐบาลเน้นในเชิงของเศรษฐกิจฐานราก
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมองและก็เชื่อมโยงกับทาง หน่วยงานบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะและเราก็มีเครือข่ายของสำนักงานพาณิชย์ต่างจังหวัดที่จะคอยป้อนข้อมูลให้นะคะ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของการสร้างอาชีพที่เป็นการต่อเติมจากเรื่องของผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เน้นย้ำว่าจะสนับสนุนการฝึกอาชีพอย่างเต็มที่ เพราะต้องการให้ผู้มีรายได้น้อย สามารถประกอบอาชีพได้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน
อยากจะทำงานในโรงแรม นะครับเราก็มีหลักสูตรสร้างอาชีพด้านของงานแม่บ้าน นะครับสร้างให้เป็นแม่บ้านมืออาชีพเพราะว่าอันนี้ก็จะสอดรับกับกับการเติบโตการท่องเที่ยว นะครับเพราะขณะนี้เนี่ยการท่องเที่ยวเราเติบโตมาก ก็มีต้องการที่พักต้องการโรงแรมและขณะเดียวกันเมื่อต้องการสิ่งเหล่านี้ก็ต้อครับ ครับ อืมครับ งการคนให้บริการในความเป็นแม่
บ้าน ส่วนการฝึกอบรมสำหรับผู้มีรายได้น้อยกลุ่มอื่นๆที่มาลงทะเบียนขอรับการฝึกอาชีพกับรัฐบาลตามโครงการพัฒนาผู้มีรายได้น้อยเฟสที่สองก็จะเริ่มขึ้นในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากที่ทีมหมอประชารัฐสุขใจได้วิเคราะห์อาชีพที่เหมาะสมกับผู้มีรายได้น้อยแต่ละบุคคลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน